ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่เราให้คุณผู้ชมดูคลิปไปเมื่อวานนี้แล้วก็คุณผู้ชมพูดถึงเยอะมาก
กรณีคลิปนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนพระรามสามเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถซีวิกนะคะ
คนที่เขานั่งอยู่ในซีวิกเนี่ยคนขับเป็นผู้ชายคนนั่งข้างเป็นผู้หญิงเขาเป็นพี่น้องกัน
แล้วอยู่ดีมีรถเบนท์โผล่ออกมาจากพัฒนาคารแถวนั้นแล้วก็เบียงเลนเข้ามาไม่เปิดไฟขอทาง
ซีวิกก็เลยบีบแตรบีบแตรตอนแรกไม่ได้บีบยาวแบบไม่ได้บีบยาวอะบีบแตรปกติอะเหมือนเตือน อ่า บีบเตือน
แต่รถเบ้นเหมือนโกรธแล้วก็เหมือนเมาขับแบบเบียงไปเบียงมามาปาดหน้ามาจี้ท้ายบ้างอะไรบ้าง
สุดท้ายซีวิกก็เลยบีบแตรแบบยาวเลย เพราะตอนนั้นเขาบอกว่ามันเบียดจนเหมือนจะชนแล้วอะ
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะไอ้บีบแตรยาวหรือเปล่าเบ้นทีนี้เนี่ยโอ้โหยิ่งตามหนัก ตามหนักเลยนะคะ ครับ
คนที่อยู่ในรถซีวิกเขากลัวมากมีผู้หญิงด้วยไงฮะผู้หญิงที่เขานั่งไปกับคนขับเขาก็โทรหาตำรวจ
ก็แจ้งข้อมูลรายละเอียดว่ารถเบ้นทะเบียนอะไรยังไงยังไงสุดท้ายโชคดีจริง
ไปเจอตำรวจสนบางพงพาง อยู่ตรงนั้นพอดีไฟกระพริบกระพริบอยู่อ่าอืม
เขาก็เลยเลี้ยวเข้าไปหาแล้วก็ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหน่อยอย่างนี้ค่ะ
จุดที่พีคที่สุดก็คือตอนที่มันขึ้นสะพานไปแล้วแล้วรถเบนส์ขับนำไปใช่ไหม ใช่
คันนี้เขาก็ถอยหลังเพื่อจะไม่ขึ้นงั้นฉันไม่ขึ้นดีกว่า นี่ไง เบ้นถอยตามมา
มาปาดอีกแล้วเนี่ย เขาเห็นไฟแดงแดงวาบวาบอยู่อะ
ตำรวจแน่แน่ขอให้ตำรวจช่วยนี่ไงคะตำรวจอยู่ขวามือเนี่ย
แต่ตอนตามรายงานข่าวตอนแรกเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าพอไปถึงตำรวจตรงนี้นะคะ
ตำรวจก็ตรวจดูว่าในรถเบนท์ใครขับ มีอาวุธมีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า
ให้เป่าแอลกอฮอล์ เป่าออกมาเนี่ย สองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ห้า เท่ากำหนดไว้ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คือมันต้องเมามากตามรายงานข่าวตอนแรกก็บอกว่าตำรวจปล่อยไป
ไม่เอาผิดอะไรทีนี้วันนี้ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าขอย้ำหน่อยเถอะ
ไม่ได้ปล่อยไปนะก็ดำเนินคดีคนขับรถเบนท์นะ
บอกว่าตำรวจบอกว่าคุยไม่รู้เรื่องเลยปล่อยไป
หรือว่าเห็นว่าเป็นเจ้าของลงเจ้าของร้านอาหารในพื้นที่อะไรหรือเปล่า
ก็เลยปล่อยไปไม่ดำเนินคดีอะไรเนี่ยหรือดำเนินคดีก็จริง
แต่ทำไมไม่คืนนั้นไม่ไปนอนที่ห้องขังของสอนอเหมือนกับคนอื่น
ถ้าถูกจับเมาแล้วขับอะไรอย่างเงี้ย ตำรวจก็เลยบอกว่า
ด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสมโพธิสุวรรณจรัส
กำกับการสอนอบางโพงพางก็ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า

ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาเป็นผู้ชายอายุสี่สิบสองที่ขับรถเบนท์ที่อยู่ในคลิปภาพนี้นะคะ
ไปคุมขังไว้ที่สอนอนะคะ
หลังตรวจพบว่าแอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนด
พอคุมขังในสอนอก็รอให้สั่งเมา
พอส่างเมาปุ๊บสอบปากคำ
ตัวผู้ต้องหารับสารภาพก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีนะคะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาห้าข้อหาค่ะ
ขับรถในขณะมึนเมาสุรา
ขับรถในขณะหย่อนความสามารถในอันที่จะขับรถ
ขับรถในลักษณะกีดขวางการจราจร
ขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน
และขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
คนขับรถเบ้นคันนี้เขารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ
พอรับสารภาพปุ๊บพนักงานสอบสวนก็ส่งสำนวนพร้อมส่งตัวผู้ต้องหาให้อัยการสั่งฟ้องนะคะ
ศาลแขวงพระนครใต้มีคำพิพากษาจำคุกคนขับรถเบนซ์สามเดือน ปรับ แปดพัน บาท
แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปีในข้อหาเมาแล้วขับนะคะก็คือยังไม่ต้องเข้าคุกค่ะ
ส่วนข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียวเนี่ยสั่งปรับไป สองพัน บาท
มีคำสั่งให้คุมประพฤติหนึ่งปีให้รายงานตัวทุกสามเดือน
ให้ทำงานบริการสังคม สี่สิบแปด ชั่วโมง พักใบอนุญาตขับขี่ หนึ่ง ปีค่ะ
ตำรวจชี้แจงมาแบบนี้ว่าไม่ได้ปล่อยไปเพราะว่าคนก็วิจารณ์เยอะ
นะคะ ใช่ค่ะ ยืนยันว่าทุกขั้นตอนเหมือนกับทุกคน